เนื่องกันที่บรรยากาศแห่งความสุขความสนุกสนานอิ่มเอม
ไปด้วยการทำบุญกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
วันนี้นอกจากจะเป็นวันสงครานยังเป็นวันครอบครัวแล้วก็เป็นวันพระด้วย
พาคุณผู้ชมไปที่วัดเบนจมะบพิษกันหน่อยค่ะ
ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้มีการจัดงานที่วัดเบญจมบพิตรนะคะ
เขามีการเนรมิตให้เป็นประเพณีวิถีไทยแบบภาคเหนือแบบล้านนา
ซึ่งก็มีประชาชนพุทธศาสนิกชนไปทำบุญกันตั้งแต่ช่วงเช้า
ติดตามบรรยากาศจากคุณดิรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดเบญจมบพิตรค่ะคุณดิลดาค่ะ
พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวนะคะ ต่างยังคงทยอยเดินทางกันมาค่ะ
ที่วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารแห่งนี้นะอย่างต่อเนื่องค่ะ
เรียกได้ว่าบรรยากาศตอนนี้คึกคักเลยทีเดียวนะคะ
และนักท่องเที่ยวรวมถึงพุทธศาสนิกชนต่างก็รู้สึกประทับใจสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ
ที่ยกประเพณีตามแบบฉบับล้านนามาให้ได้ท่องเที่ยวกันช่วงช่วงที่มีประเพณีสงกรานต์ครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ทางวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร
ก็คึกคักไปด้วยพุทธศาสนิกชนและประชาชนที่มาร่วมทำบุญเนื่องในประเพณีสงกรานต์ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ
โดยปีนี้กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมก็เน้นสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์สี่ภาค
ซึ่งวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารนี้นะคะ
ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดวัดที่มีการจำลองวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์

ทั้งการส่งน้ำพระพุทธรูปปางจักรพรรดิ
พระพุทธรูปล้านนาทรงเครื่องแบบกษัตริย์
การทำบุญ สิบสอง นักษัตรตามปีเกิด
และร่วมฟังธรรมเทศนาในช่วงสายของวันนี้
เพื่อที่จะนำหลักธรรมคำสอนนั้นไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ
วัดปทุมวนารามนะครับ ใครที่อยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปสัมผัสบรรยากาศกลิ่นไอของภาคอีสานได้นะครับ ภาคกลางก็จะมีวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ แล้วก็มีวัดอรุณราชวรารามนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีเวลานะครับ ไม่ได้กลับบ้านภูมิลำเนาที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ก็ขอใช้เวลานี้ในการ ไป
ส่งน้ำพระตามวัดต่างๆเหล่านี้ งานสงกรานต์ในวัดรู้รักวัฒนธรรมสืบสานประเพณีวิถีไทยนี้นะคะ
พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ก็เดินทางมาก็รู้สึกประทับใจค่ะ

แม้ว่าอากาศจะค่อนข้างร้อนก็ตาม
หลายครอบครัวไม่ได้เดินทางกลับต่างจังหวัด

พาลูกหลานมาเข้าวัดทำบุญ
พร้อมกับสัมผัสกับรูปแบบประเพณีวิถีพุทธ
ที่มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ

ที่ติดงานติดธุระอะไรอยู่กรุงเทพซึ่ง

ก็อย่าลืมแวะมานะฮะ
วัดในกรุงเทพถนนก็ว่างนะฮะ
ทางวัดเองก็ได้เตรียมการ

และเป็นอย่างดีนะทุกอย่างสะดวกสบายนะ
ทั้งน้ำท่าที่จะมาส่งพระอะไรเนี่ย

ส่วนประเพณีต่างๆนะฮะรูปแบบ

นารามก็ถือเป็นวัดที่มีความงดงาม

ภายในพระอุโบสถก็มีองค์พระพุทธชินราช
ที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จ
จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ

พุทธศาสนิกชนประชาชน

เพื่อที่จะร่วมงานประเพณีสงกรานต์
ที่เป็นตามแบบวิถีของล้านนาแบบนี้ได้ค่ะ

ก็จะต้องรดน้ำ

และนี่คือกลิ่นอายวัฒนธรรมแบบล้านนา
ที่จัดขึ้นที่วัดแห่งนี้ค่ะ

ดุสิตวนารามราชวรวิหารค่ะ